วันนี้ก็ต้องพูดถึงข่าวดังข่าวด่วนช่วงนี้เลย
นั่นก็คือกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
กำลังถูกเรียกร้องให้มีการตรวจสอบความถูกต้อง
การขอพระราชทานอภัยโทษ
ให้กับผู้ต้องคดีทุจริต
โดยเฉพาะคดีจำนำข้าว
ว่าคุณสมศักดิ์ไปรู้จักไปเกี่ยวพันกับนายบุญทรงอะไรหรือเปล่า
แล้วก็มีการตรวจสอบผ่านทางการประชุมของวุฒิสภาด้วยนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนผมเด็กๆอยู่บ้านนอกชนบท
จะได้ยินคำพูดหนึ่งเสมอว่า คุกเนี่ยเขามีเอาไว้ขังคนจน
แต่เดี๋ยวนี้ คำพูดนี้ ไม่จริงแล้วครับเปลี่ยนไปเยอะ
ช่วงหลังเนี่ยคนรวยคนที่มีตำแหน่งเป็นถึงรัฐมนตรีเศรษฐี

แต่มีอีกประเด็นนึงตีคู่กันมาก็คือบอกว่าคุกเมืองไทย

ไม่เหมือนตอนที่ศาลพิพากษา ติดจริงนะไม่เท่าไหร่
คำพูดนี้ ยังอยู่ครับ

แต่ก่อนเนี่ย ในบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้นะบางอำเภอบางจังหวัด
พี่น้องถูกฆ่าเนี่ยเขาไม่ไปแจ้งความ
เขาบอกแจ้งความเอามันเข้าคุกเดี๋ยวมันก็ออกมา
เขาฆ่าล้างแค้นกัน ล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมา
ตำรวจปวดหัวเลยครับ เพราะเขาคิดอย่างนี้
คิดว่าติดคุกจริงเดี๋ยวก็ออกมา
แล้วเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับศาลนะครับ
มันเกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์โดยตรง เพราะว่ากรมราชทัณฑ์จะเป็นผู้คัดกรอง
เสนอชื่อนักโทษ เพื่อเข้าสู่กระบวนการพระราชทานอภัยโทษ
ซึ่งเขาก็มีหลักเกณฑ์ ในรายละเอียดเนี่ยมีเยอะ
แต่ว่าลดโทษแต่ละครั้งเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์เท่านั้นเท่านี้
นักโทษชั้นดีนักโทษชั้นเยี่ยม ส่วนใหญ่เป็นเกณฑ์ที่ลดหนึ่งในสามครับ
ของจำนวนวันติดคุก ลดทีละหนึ่งในสามทีละหนึ่งในสาม
สุดท้ายขึ้นมาเรื่องที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้คนตื่นกันทั้งประเทศ
กรณีที่ว่า นักโทษคดีทุจริต จำนำข้าว
ที่มีรัฐมนตรีสองคนรัฐมนตรีบุญทรงเตริยาภิรมย์
กับรัฐมนตรีภูมิสารผล แล้วมีข้าราชการอธิบดีอีกสองคน
มี มี นักธุรกิจใหญ่อีก ตอนนี้ก็ได้ผ่านการลดโทษมาแล้ว
หลายครั้ง ครั้งล่าสุดเนี่ย เห็นว่าติดคุกจริงสี่สิบกว่าปีเนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่เพียงสิบปีแล้วถ้าได้ลดโทษหนึ่งในสามอีก
มันก็จะเหลือติดคุกจิ๊บจ้อยมาก ข่าวนี้เนี่ยทำปลุกให้คนลุกขึ้นมา
เอะใจ แล้วก็ตั้งคำถามกันเยอะกลายเป็นข่าวใหญ่
แล้วมีปฏิกิริยาตามมาหลายเรื่อง เช่น มีทั้งการร้องเรียนให้ตรวจสอบความโปร่งใส
ในการคัดกรองรายชื่อ เพื่อจะใส่เข้าไปในบัญชีจะขอรับพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
มีกฎเกณฑ์ยังไงมีกติกายังไง ตรงไปตรงมามากน้อยแค่ไหน
เพราะเขาแคลงใจว่าจะมีการทุจริต มีเรื่องของสินบน
มีการตอบแทนกัน แล้วมีเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
ล่าสุดเนี่ยหนักถึงขั้น มีบางกลุ่มไปเสนอนายก
ให้ไล่รัฐมนตรียุติธรรมรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน
และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ออกจากหน้าที่
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาอย่างที่ว่า ปูพื้นมาให้ฟังตรงนี้
เพื่อจะบอกว่าทิศทางข่าวที่มันจะเกิดขึ้น
มันมีสองเรื่อง หนึ่งในทางยาว
พรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้มีการแก้กฎหมาย
กฎหมายเกี่ยวกับราชธรรมปี สองพัน
แก้ยังไง ลองฟัง คุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์
คุณละเมศบอกว่าในการประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์มีมติให้ยื่นร่าง
พรบแก้ไขเพิ่มเติมพรบราชทัณฑ์ปีหกสิบต่อสภา

เพื่อให้มีการแก้ไขในประเด็นสำคัญเช่นอะไรบ้าง
เช่น รูปแบบโครงสร้างของคณะกรรมการราชทัณฑ์
ที่มีความจำเป็นจะต้องแก้ไขเพิ่มเติม
ให้เป็นคณะกรรมการที่มีความอิสระโปร่งใสและเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง
สองเรื่องหลักเกณฑ์ หลักเกณฑ์การลดวันต้องโทษจำคุกโดยเฉพาะคดีทุจริต
จะมีการกำหนดความสำคัญไว้ให้มีกระบวนการที่รัดกลุ่ม
และสามให้มีคณะกรรมการพิจารณาลดวันต้องโทษจำคุก คดีทุจริต
มาโดยมีกระบวนการสรรหาคณะกรรมการเช่นเดียวกับองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
คือให้มีความอุดอิสระที่จะทำหน้าที่ในการพิจารณาขั้นต้น
หากคดีที่มีคำพิพากษาต้องโทษจำคุกสิบห้าปีขึ้นไป
ต้องส่งไปให้ศาลที่คดีที่ถึงที่สุด พิจารณาลดวันลงโทษด้วย
โดยจะกำหนดหลักเกณฑ์ให้มีการรับโทษมาแล้วกึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลได้พิพากษา
แล้วเมื่อเข้าหลักเกณฑ์แล้วถึงจะมีสิทธิ์ได้พิจารณาการลดโทษ
นี่คือเรื่อง ที่คุณราเมศบอกก็คือว่า ลดโทษนักคดีจำนำข้าวเนี่ย
เป็นการลดโทษที่ประชาชนคนไทยคนไทยใจหายมาก
สอง ตุลาการที่ได้พิพากษาฐานตัดสินไปแล้ว ก็เกิดความไม่สบายใจ
เพราะเมื่อตัดสินไปแล้วก็ไม่มีอำนาจไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการต่างๆ
นี่คือมุมมองของการเสนอแก้กฎหมาย ซึ่งเป็นเรื่องของอนาคต
แต่ว่าปัญหาเฉพาะหน้าปัจจุบัน คือมีการเสนอให้มีการตรวจสอบความโปร่งใส
ให้ตรวจสอบความถูกต้อง สิ่งที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ได้
ก็ต้องมีข้อมูล ฉะนั้นเมื่อวานนี้เราจึงเห็นภาพ
พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา เขาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ท่านคงจะพอรู้จัก เขาใช้ชื่อของเขาว่า หัวหน้าคณะประชาชน
เขาไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี ยื่นเพื่ออะไรครับ

ให้ได้มาซึ่งข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษ
เขาเชื่อว่าข้อมูลข่าวสารที่ว่านี้แหละ มันจะเป็นพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า
กระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษแก่นักโทษที่ร้ายแรง
จากการทุจริตประพฤติมิชอบมีการดำเนินการมาอย่างน่าเชื่อถือหรือไม่
ถูกต้องตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินและชอบโดยกฎหมายหรือไม่
นี่ แล้วนอกจากที่คุณหมอเหรียญทองไปยื่นแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้ ก็จะมีตัวแทนองค์กรต่างๆหลายองค์กรนะครับ
ลุกขึ้นมาร้องเรียนให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ไปร้องปปชมั่ง
ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินมั่ง เห็นไหมครับ
อะไรก็ตามแต่ ที่มันเก็บกด อะไรก็ตามแต่ที่มันกดทับอยู่ในความรู้สึกของคน มานานๆเนี่ย
พอถึงจุดหนึ่ง มันก็ระเบิดออกมา มันก็เหมือนฝีแตก
ความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุ
ติธรรมเนี่ย เป็นเรื่องหนึ่งครับที่กดทับและเก็บกดอยู่ในสังคมไทยมานานแล้ว
ไอ้ข่าวที่ว่านี้มันก็เลยเป็นหัวเชื้อ
หัวเชื้อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และเป็นจุดเปลี่ยนของการคัดกรองรายชื่อ ของการขอพระราชทานอภัยโทษในวันหน้า
และทั้งหมดเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งว่า ทำไม รัฐบาลจึงตั้งคณะกรรมการปฏิรูปขึ้นมาหลายด้าน
แล้วที่สำคัญ คณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ก็เพราะเรื่องแบบนี้แหละครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องตามกันต่อ และคนไทยก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ